ที่เชียงรายนี่ก็โหดครับมีหญิงสาวคนหนึ่งต้องถูกยิงเสียชีวิต
เพราะว่ามารับเคราะห์แทนแฟนนุ่มที่ไปก่อเรื่องก่อราวเอาไว้
ค่ะ คือแฟนนุ่มของผู้ตายเนี่ย
เคยไปติดค้างคดียาบ้ากับผู้ชายคนหนึ่งอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับเอาไว้ได้นะฮะ
ขับรถไล่ตามกันมานะครับแล้วก็ไล่ยิงเขา
แต่ไอ้คนที่ตั้งใจยิงเนี่ยมันไม่โดนไงไปโดนแฟนสาวที่เขานั่งอยู่ข้างหน้าคู่กับคนขับนะครับ
จนเขาเสียชีวิต แฟนนุ่มของผู้ตายเคยติดหนี้ยาบ้ากับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ไม่จ่ายค่ายาบ้าแล้วก็ยังแอบส่งไลน์ ไปคุยกับแฟนของผู้ต้องหา
ของคันที่ผู้ตายนั่งมาขับออกมาจากตลาดบ้านศักดิ์สรรเชียงใหม่ ตำบลป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
แล้วก็ประกบยิงนะฮะจนกระสุนโดนคนในรถเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตีห้าที่ผ่านมานะครับเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ ในท้องที่ของสพเทิงนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับซึ่งจุดที่รถไปจอดหลังจากถูกยิงเนี่ยอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
งิ้วพอดีเลยนะครับ ผู้หญิงบาดเจ็บสาหัสนะครับที่ถูกยิงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเทิงแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวสาวิตรีพรมวงอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวเชียงราย ส่วนรถ คันที่ถูกตามไล่ยิงมีรอยกระสุนปืนถูกยิงเข้าที่กระจกนั่งหลังด้านขวา แล้วก็ที่นั่งด้านซ้ายข้างคนขับมีร่องรอยเลือดผู้เสียชีวิตติดอยู่ตามเบาะ ด้านนอกรถก็มีร่องรอยเฉี่ยวชนที่ด้านข้างของล้อรถด้านขวาข้างคนขับ ส่วนคนขับและเป็นสามี

ค่ายาบ้าสามเม็ดจำนวนสามร้อยบาทที่ตัวเองติดค้างอยู่ยังไม่ได้จ่าย แฟนผู้ตายติดค่ายาบ้าเขาอยู่ แล้วก็ยังมีเรื่อง ที่ตัวเอง แอบ คุยไลน์กับแฟนสาวของนายเอกอุดม นี่ นะฮะ วันนั้นอ่าก็คือเจอกันเมื่อวานนี้นะฮะเจอที่ตลาดก็เลยมีปาค่ะ อื ม กเสียงกันหลังจากนั้นตัวเองก็เลยขับรถจะกลับบ้านนายเอกอุดมก็ขับกระบะมาดักรอเลยนะครับที่ทางออกตลาด
เพิ่มผลบอกว่าเห็นนายเอกอุดมมาดักรอแล้วทางออกตลาดแล้วก็ถือปืนลูกซองยาวอยู่ด้วยนะครับอยู่ตรงที่นั่งคนขับนี่แหละแล้วก็มีแฟนสาวของนายเอกอุดมนั่งอยู่ด้วยในรถ ก็ได้ตะโกนบอกนายเอกอุดมว่าให้ใจเย็นๆเอาปืนลงก่อนมีอะไรค่อยคุยกัน แล้วก็รีบขับรถหนีออกมาจากตลาดนะฮะ แต่ว่านายเอกอุดมยังขับรถตามหลังมาครับ

นะฮะฟุบลงในรถเลยนะครับแล้วนายเอกอุดมก็เร่งเครื่องรถหลบหนีเข้าไปในซอยแถวๆนั้นหนีไปอย่างรวดเร็ว
ที่กลางกลางที่จะออกหน้าป้อมตำรวจครับ แล้วผมก็เตะไฟสูงใส่มันเนาะ เตะไฟสูงผมกับมันก็หันเป็นผมละผมหันเป็นมันแล้ว
มันเลื่อนกระจกลงเมียมันก็ขึ้นรถครับ
มันก็เลยจกลงผมหันปืนเลย
พร้อมว่าเอาจากเบาะหลังครับยืมจากเบาะหลัง
แล้วก็ตอนนั้นเมียมันก็น่าจะเอ็นบ่อลง

ผมหันตอนนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่กี่ไกลครับ
เพราะว่าผมไฟสูงซาใช่ไหมเนาะ ครับ
จังหวะนั้นมันก็น่าจะเอาปืนลงมา
ไฟไปหน่อยผมว่าเบลเอาปืนลงก่อนโอ้วันนี้ดีแล้วป่ะเนี่ย
ผมว่าอย่างนี้ครับแล้วผมขี่ออกไปเนาะขี่ออกไปข้ามไป
เลนไลน์ครับแล้วมันก็ย่ำโอ้ข้ามเลนมาเจอผมผมก็สะล้อ
แล้วก็มาผม เอากระเอากระจกลงได้ยินทุ่มเดี๋ยวรถผมก็สะบัด
บัดลงข้างไรเนี่ย แล้วผมก็ฮักขึ้น ฮักขึ้นแล้วก็ น่าจะจังหวะเนี่ยครับ
ผมพยายามออกไปพูดแล้วนะ น่าจะมีกล้องอยู่ตี อนามัยครับ
นายเพิ่มผลบอกว่าเขากับแฟนสาวเนี่ย
คบหาแล้วก็อยู่กินด้วยกันมาสองปีแล้วนี่กำลังจะแต่งงานนะฮะ
แล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนี้ยืนยันว่าแฟนสาวของเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย
ที่เสียชีวิตก็เพราะว่านายเอกอุดมเนี่ยตั้งใจจะยิงเขา
แล้วก็โดนกระสุนลูกหลงเข้าไปนะครับ
ตำรวจนะครับบอกว่าจากการสืบสวนให้น้ำหนักไปที่เรื่องการขัดแย้งในธุรกิจมืดของผู้ก่อเหตุ
กับทางแฟนของผู้ตายนะครับ
ซึ่งจากการสืบประวัติทราบว่าทั้งสองคนต่างเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด
ตอนนี้กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอออกหมายจับผู้ต้องหานะครับ
แล้วก็ได้ประสานไปยังสถานีตำรวจต่างแล้ว ให้ติดตามตัวคนร้ายเพื่อจะหนีไป
แล้วก็ติดต่อไปยังครอบครัวของนายเอกอุดมแล้ว
ว่าถ้าติดต่อมาก็ขอให้เข้ามามอบตัว นะฮะ อ่า อื ม
แต่ว่าคนที่รับเคราะห์ก็คือคนที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย